ด้านของพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส ระบุว่าตอนนี้มีพระสงฆ์รวมทั้งพระธรรมทูตนะครับ
เดินทางไปยังองค์การสหประชาชาติหรือว่ายูเอ็นครับเพื่อไปประท้วงรัฐบาลไทย
เรื่องของการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ในการควบคุมวัดพระธรรมกาย
บอกว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ
ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณรับพิพันธ์เรือนศรีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ
พระสนิทวงศ์ยังระบุด้วยนะคะว่ารัฐบาลขาดความชอบธรรมในการใช้มาตรา สี่สิบส
ดังนั้นจึงขอให้เห็นแก่พระพุทธศาสนาดำเนินการยกเลิก
เพราะขณะนี้วัดพระธรรมกายได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากค่ะ
พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายระบุว่า
วันของปฏิบัติการเข้าค้นวัดพระธรรมกาย
รัฐบาลใช้งบประมาณกว่า หกสิบ ล้านบาท
วัดพระธรรมกายได้รับผลกระทบคือพระเนรอุบาสกอุบาสิกา
สูญเสียเสรีภาพในการปฏิบัติกิจและเผยแพร่พระพุทธศาสนา
กล้องวงจรปิดที่ประตูหนึ่งถูกทำลายห้าตัว
ผักและเนื้อสัตว์มูลค่ากว่า สองแสน บาทที่จะนำมาทำอาหารถูกกักไว้จนเน่าเสีย
น้ำมัน เก้าหมื่นแปดพัน ลิตร มูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนบาทถูกขโมยโดยรถที่ปิดบังทะเบียน
และหน่วยงานลักลอบเข้ามาสูบออกไปซึ่งไม่ทราบวัตถุประสงค์
นอกจากนี้การตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตยังเป็นการปิดกั้นการรับรู้ข่าวสารของประชาชน
สร้างความทุกข์ใจแก่ผู้ปกครองและญาติพี่น้องที่มีลูกหลานอยู่ภายในวัด
พร้อมอ้างว่าจะมีบุคคลโปรยใบปลิวเพื่อใส่ลายวัดพระธรรมกาย
ค่ะ ขณะนี้มีข่าวลือว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่บุกเข้ามา โปรยใบปลิวหรือ พิมพ์เอกสารเป็นเล่มโจมตีสถาบันอันสูงสุด อันเป็นที่เคารพของคนไทยทั้งหลาย
เพื่อใส่ร้ายวัดพระธรรมกาย ขอความกรุณาอย่าใช้วิธีแย่ๆ
นี้เลยนะฮะ ทางวัดขอชี้แจงว่าทางวัดเองให้ความเคารพต่อสถาบันชาติ
ศาสนา พระมหากษัตริย์โดยตลอด นอกจากนี้ยังระบุด้วยนะคะว่าขณะนี้
พระสงฆ์และคณะพระธรรมทูตได้เดินทางไปยังองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น
เพื่อประท้วงรัฐบาลไทยกรณีใช้มาตรา สี่สิบสี่ กับวัดพระธรรมกาย
ซึ่งถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ชัดเจน และเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้ขาดความชอบธรรม
จึงขอให้นายกรัฐมนตรีเห็นแก่ประเทศชาติและพระพุทธศาสนายกเลิกการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ รัฐบาลชุดนี้ที่บอกเข้ามาว่าจะเข้ามาเพื่อ คืนความสุขให้กับประเทศไทย ได้ทำให้มีคนตายแล้ว เพราะไม่เห็นด้วยกับการใช้ม สี่สิบสี่ รัฐสูญเสียความชอบ
การใช้ม สี่สิบสี่ เกินขอบเขตและไม่สมเหตุสมผล เพราะขณะนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องตัวบุคคล
คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยแล้ว แต่เป็นเรื่องของการผิดหลักการ
ละเมิดพระพุทธศาสนา เพราะได้ค้นอาคารและพื้นที่อย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว
ทุกอาคาร ทุกชั้น
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะบรรยากาศที่ตลาดกลางคลองหลวงและถนนเลียบคลองแอน
ทางเข้าประตูห้าและประตูหกวัดพระธรรมกายเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ศิษยานุสิตยังปักหลักนั่งสวดมนต์ในที่ตั้ง
ขณะเดียวกันพบว่ายังมีพระสงฆ์ทยอยเดินทางมาเพื่อจะเข้าพื้นที่
ได้ขอตรวจใบสุทธิและบัตรประชาชน
หากพบว่าไม่ใช่พระของวัดพระธรรมกาย
ก็จะให้ทหารผลักดันออกนอกพื้นที่
ซึ่งตั้งแต่หกนาฬิกาที่ผ่านมา
ได้ทำการผลักดันออกแล้วจำนวนแปดรูป
ตลอดจนกำชับเรื่องการคัดกรองตรวจค้นและห้ามคนเข้าพื้นที่เพิ่มเติมค่ะ
ล่าสุดนะคะทางวัดพระธรรมกายได้นำป้ายข้อความที่เขียนว่า
โดยพระสนิทวงศ์ระบุว่าไม่ทราบเช่นกันว่าบุคคลใดเป็นคนนำขึ้นไปติดค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ